อะไปต่อกันตัวเลขเลยดีกว่า เอาไปดูตัวเลขนะคะ
ห้าวันที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมมีเวลา ในการเก็บข้อมูล
แต่เก็บข้อมูลอย่าลืมด้วยนะคะจดไปด้วย
หรือว่าแคปหน้าจอไปด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปจุดแรกเลยค่ะ
ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่วัดวังใหญ่ค่ะ
ที่วัดวังใหญ่เขาบอกเมื่อวานนี้คนเต็มเลยนะโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชค
ไปกราบขอโชคขอลาบแม่ตะเคียนไงแม่ย่าตะเคียนทอง
เป็นต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่าเจ็ดร้อยปี บ้านคุณพ่อผม
บ้านคุณพ่อวันก่อนญาติเขาก็ส่งภาพมาให้บอกโอ้นี่
ให้ด้วย และเห็นตัวเลขด้วย เออ บอกญาติญาติว่าส่งภาพ
ที่มันแบบความเขาเรียกว่าอะไรนะจะให้มันละเอียดละเอียดหน่อย
จะได้ซูมแล้วจะได้เห็น ในมือถือผมชัดแจ๋วเลย
โอเคแต่คุณจะไม่บอกใช่ไหมคุณพูดแบบนี้ อ๋อได้ บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ได้ค่ะเอาส่วนเลขเด็ดที่ชาวบ้านส่องมาไม่ทราบว่ามันตรงกับคุณหรือเปล่า

ลอตเตอรี่ที่อ่านไปทั้งหมดในวัดตอนนี้เกลี้ยงแล้วตรงบ้างไหม

แต่จะมีอีกสองตัวที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาถ่ายมาแล้วมันติดมันปรากฏอยู่บนต้นตะเคียนพอดี
ค่ะ เออนะฮะแต่เขาไม่ได้บอกมาในข่าวนี้ นะครับ โอเค
ไปที่ดอกคำใต้ค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดพยาวโอ้โหชาวบ้านไปกันเยอะมากนะ
ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้อ่านข่าวแล้วรู้จักกับต้นนี้
ต้นนุ่นหรือชาวบ้านเรียกว่าต้นคุณย่า
เป็นวัดร้างค่ะอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วนะ
ห้าร้อยปีอยู่ท้ายหมู่บ้านสรรป่าหนาด
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมน่าสนใจนะคุณผู้ชม
ต้องดูนะข่าวนี้คือต้องใช้ตาดูด้วยฟังอย่างเดียวไม่ได้
เพราะคุณผู้ชมดูสังเกตต้นคุณย่าเนี่ยนะ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นต้นไม้โบราณแล้วมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับผู้หญิงในท่ายืน
มีอวัยวะครบทุกอย่างแต่ที่แปลกและสะดุตา

คือมันดูคล้ายกับอวัยวะเพศผู้หญิงเห็นป่ะ

แล้วทุกคนเห็นเป็นเลขเดียวกันนะคุณ
แปลกไหม หกสาม แปดศูนย์ แปดเก้า และแปดศูนย์ห้า นี่แหละ ยังไงคะ ค่ะ อืม ก็ว่ากันไปนะฮะ อะไปต่ออีสานกันหน่อยครับ
นักท่องเที่ยวกับนักเสียงโชคพากันไปแวะเวียนที่วัดภูตภาวทองอำเภอหนองวัวซอที่อุดรครับ
นี่ไปไหว้ขอพรนะเจ้าปู่มุจรินนคราชรอบสะโบกขรณีนะฮะ
รวมทั้งไปขอโชคขอลาบส่องเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์นะฮะ
แล้วก็เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่อายุนับพันปี
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่างวดนี้โอ้ยขายดีเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่ามีนักเสียงโชคแห่ไปทำบุญขอโชคขอลาบกันเยอะเลย
เนื่องจากว่าเจ้าแม่ตะเคียนก็ให้โชคลาภมานะสามตัวแบบรัวมาสามงวดแล้วล่ะเขาว่าอย่างนั้น
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะใครเข้าไปเห็นก็เห็นเลขแตกต่างกันไป

ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ
ยังอยู่ที่อุดรนะคะไปที่เกาะคำชโนธกันหน่อย
เมื่อวานนี้นะคะนอกจากนักเสี่ยงโชคนักท่องเที่ยวที่ไปร่วมพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
เดินเข้าไปดูสารข้างในแล้วเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณเมฆวินัยไกรบุตรไปที่คำชโนธด้วย
บวงสวงนะคะไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาค่ะ
เพราะคุณวินัยไกรบุตรตอนนี้ป่วยหนักจริง

ใช่ค่ะแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหายด้วยนี่นะคะ
ก็ไปขอแหละขอเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง
แล้วก็ขอให้กิจการของครอบครัวประสบความสำเร็จด้วย
นอกจากนี้นะคะอีกคนหนึ่งที่ไปน้องริต้าธิดานาคีค่ะ
เขาออกมาร่ายรำถวายพ่อปู่แม่ย่า
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยคนนี้ค่ะ

นครชัยศรีที่นครปฐมคุณ
ไปกันเยอะไปกันอีกแล้วไปกันประจำ
ไปกันเป็นนิดไปกันเป็นอาจินนะคะ
เพราะที่นี่เขาบอกว่าโอ้ก็แม่นเหมือนกัน

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา

ที่เขาบอกว่าได้กันมานักต่อนักแล้วนะคะ
หมายถึงตัวเลขอะนะ เขาบอกเขาต้องเพ่งเข้ามาในลูกแก้วเนอะ

นี่หนึ่งในคนที่ไปเพ่งแล้วเพ่งแล้วได้ผลจริงนะ
ชื่อว่าคุณจอยลำเต็มเธอเป็นสาวเมืองนนนทบุรีนะคะ

มาทำบุญบ้างขอโชคขอลาบบ้างแล้วแต่
ส่วนใหญ่ก็ขอโชคนั่นแหละ แล้วที่ผ่านมาแม่ของเธอเนี่ย ครับ
ก็ถูกลอตเตอรี่บ่อยแต่วันนี้มาจ้องมามองมาส่องลูกแก้วเนี่ย
เฮ้ยมันไม่เห็นเลขฮะ ลูกแก้วสารพัดนึกอะ

เขย่าเซียมซีแทนนะคะได้หมายเลขเจ็ดหกหก อันแน่
ยังอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะแต่ผมขอขึ้นไปที่บริเวณสาราการประเรียนครับ
นักเสียงโชคเขาแวะขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ก็จะมีหุ่นปั้นเซียนแปะโรงศรีหรือว่าเซียนแปะงกกิมโคยนะครับ
แล้วก็หุ่นปั้นยี่กอหงเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ที่ชาวจีนเขาเชื่อกันว่าถ้าได้กราบไหว้แล้วเสี่ยงโชคแล้วก็จะสำเร็จนะครับนี่
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีชื่อว่านางสาวอารีรัฐนะ
ก็บอกว่าเพิ่งมาขอโชคลาภเป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกมาตั้งใจจะมาล้วงไข่ในตะคล่อง
ก็ได้เลขไปสามตัวมีเจ็ดมีเก้ามีสาม
อีกคนนึงชื่อว่าคุณสุธีมนต์
ก็ไปล้วงไข่ในตะคอกเหมือนกันก็ได้ไม่เหมือนกันหรอกฮะ
คนนี้ได้เก้าได้ห้าได้สี่นะฮะก็ไม่รู้ว่าคนไหนจะได้โชคไป
จากการที่ไปขอเซียนแปะนะครับ

ที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยพุ่มพวงดวงใจ
พุ่มพวงพุ่มพวงดวงจันทร์ในอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

แฟนเพลงเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้น
และถ้าได้ถ้าโดนก็ต้องไปแก้บนด้วยรองเท้าสีแดง
ซึ่งเป็นสีโปรดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยค่ะ
รองเท้าสีแดงเต็มสารไปหมดนะคะ
นางบุษกรจิตหารหรือว่าป้าต้อยค่ะเป็นน้องสาวคนที่ห้า
ของคุณพุ่มพวงบอกว่าปกติจะจัดงานรำลึกถึงวันเสียชีวิต
ของพี่สาววันที่สิบสามมิถุนายนทุกปีแต่ปีนี้ไม่ได้จัด

ก็เลยเตรียมยกยอดมาจัดงานช่วงครบรอบวันคล้ายวันเกิด

ใครที่รอว่าจะมีงานวันนี้วันไหนวันโน้น
สรุปแล้วนะคะสี่สิงหาคมนะคะ
ซึ่ง คุณบุษกรบอกว่าถ้าคุณพึ่งยังมีชีวิตอยู่จะอายุครบห้าสิบเก้าปีค่ะ
ส่วนไปถามเลขเด็ดแม้ว่ายังงานจะยังไม่เกิดขึ้น
ก็คือสี่สิงหาคมมีเลขอะไรมาฝากไหม
ไปถามเนี่ยนะคะบอกก็เกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไง ห้าศูนย์สี่
สองแปดค่ะ จะเป็นวันเกิดเป็นพศเกิดอะไรแบบนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ
เราก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่ามันเป็นดวงใครดวงมันนะครับ